ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเรื่องของหวยสามสิบล้าน
ยังไม่จบสักทีครับ คุณผู้ชมคิดว่าเขาจะใช้เวลากี่ปีคะ
ครูปีชากับหมวดจรูนฟ้องกันไปฟ้องกันมา
ผัดกันขึ้นศาลนะฮะล่าสุดก็เป็นคดีที่ครูปีชาไป
ไปดูกันหน่อยว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไร
เมื่อวานนี้ครับทางด้านของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มพร้อมด้วยร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลครับ
เดินทางไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีไปรับฟังการสืบพยานฝ่ายโจทย์นัดที่สอง
ในคดีอาญาข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรที่นายปรีชาไคร่ครวนยื่นฟ้องเองนะครับ
ซึ่งสารนัดสืบพยานโจทย์นัดแรกในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา
ด้านครูปีชาพร้อมด้วยนายวรยุทธ์บุญวงศัยทนายความส่วนตัว
รวมทั้งเจ๊บ้าบินเจ๊พัดเจ๊เกียวสามเจ๊นี่แหละ
ก็เดินทางมาเป็นพยานปากสำคัญ
ก็เดินทางไปที่ศาลสีหน้าสีตาก็ยิ้มแย้มเหมือนเดิม
ทั้งครูปีชาทั้งสามเจ๊ก็ยิ้มแย้มเหมือนเดิมนะฮะ
แล้วก็มีกลุ่มผู้ค้าลอตเตอรี่ในเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรี
เดินทางมาโอ้โหถึงกับต้องมอบดอกไม้ให้กำลังใจครูปีชากันเลย
มีการนำป้ายที่มีภาพครูปีชานำป้ายสามเจ๊ไปชูให้กำลังใจแบบนี้
นะครับก็อยากรู้เหมือนกันนะถ้าคดีสุดท้ายแล้วเนี่ยมันพลิกเนี่ยนะจะเป็นยังไงเหมือนกันนะฮะขณะเดียว
กันก็มีแฟนคลับจากนครนายกชัยหน้าสระบุรีเชียงบราย

ทางด้านของนายวรยุทธนายความก็บอกว่า
โจทย์ได้เตรียมพยานทั้งหมดมาหกปาก

โดยการสืบพยานโจทย์ในช่วงเช้าเนี่ย
ครูปีชาคนเดียวโอ้โหสืบพยานกันสี่ชั่วโมงครึ่ง
ในช่วงบ่ายเป็นการสืบพยานเจ๊บ้าบินคนเดียวครับ
ทนายวรยุทธ์บอกว่าตอนแรกเนี่ยเตรียมมาหกปาก

แต่เนื่องจากว่าการสืบพยานครูปีชาทางฝ่ายทนายจำเลยมีการนำเสนอหลักฐานเยอะ

ทำให้การสืบพยานในช่วงเช้า
ครูปีชาคนเดียวสี่ชั่วโมงครับ

แสดงว่าเขามีการซักพยานเขาเยอะมากนะ

ส่วนช่วงบ่ายในสื่อพยานได้เจ๊บ้าบินเสร็จ
พยานที่เหลือสี่ปากก็ต้องรอในการขึ้นสารนัดต่อไปคือเวลาไม่พอ
นะฮะขณะที่หมวดจรูนหลังรับฟังการสืบพยานฝ่ายโจทย์บอกว่า

ต่อจากนี้ไปคนที่กลุ้มใจไม่ใช่ตนอีกแล้ว
และบอกว่าที่ผ่านมาตัวเองก็ไม่ได้ปวดหัวกุ้มใจนะ
แต่เชื่อว่าน่าจะมีหลายคนที่กำลังกลุ้มใจนะฮะ
ด้านทนายสิทธาบอกว่าผลโดยรวมในวันนี้ก็เป็นที่น่าพอใจ
สารก็นัดสืบพยานโจทย์ต่อนะในวันที่สามเมษายนก็คือวันนี้นะครับ
แล้วก็สิบเอ็ดเมษายนก่อนสงคราน
สำหรับการสืบพยานฝ่ายจำเลยมีหกนัดนะฮะ
ก็คือ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ เมษายน
เรื่องนี้ติดตามกันยาวไม่รู้ว่าสามสิบล้านจะตกเป็นของใครนะฮะ
เรื่องหวยเนี่ยไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะคะ